เคยเห็นการเอารถลงเรือไหมครับ

เป็นรถพ่วงข้าง

แต่จะลงเรือซึ่งเป็นเรือหางยาวนะครับ

โอ้โหมันพอดีเด๊ะเลย

พ่วงข้างคันนี้ขึ้นนะครับ

โอ้โหมีแต่คนลุ้นนะครับ
สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ท่าเรือบ้านแหลมกรวด

เขาถ่ายไว้ตอนที่ชาวบ้านเนี่ยนะ
คือที่เขาอาศัยอยู่บนเกาะห้างเนี่ย
เขาเอารถจักรยายนพ่วงข้าง

จริงแล้วภาพแบบนี้เป็นภาพที่เห็นชินตา

ชาวบ้านบนเกาะเวลาจะไปซื้อของบนฝั่ง

ก็จะเอาจักรยานยนต์ลงเรือโดยสารแบบนี้
เพื่อความสะดวกเวลาขึ้นฝั่งไปแล้วไปซื้อของไปเดินทางเนี่ย
แต่เรือโดยสารที่จะรับส่งจะต้องเป็นเรือหางยาวหรือเรือหัวโทงนะ
ที่ปรับแต่งส่วนหัวเรือเนี่ยให้สามารถเอารถจักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ยลงไปจอดได้ ค่ะ
นี่แหละฮะชาวบ้านเขาคุ้นชินใช้วิธีการแบบนี้อยู่แล้ว
แล้วก็เลยเอาคลิปมาโพสต์นะฮะอยากใช้คนทั่วไปเห็นว่า
ชีวิตของคนบนเกาะจะไปไหนมาไหนระหว่างเกาะห้างกับแผ่นดินใหญ่เนี่ยนะครับแต่ละเที่ยวเนี่ยก็จะต้องโดยสารเรือแบบนี้ใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาที
เพราะว่าก็อยู่ไม่ไกลจากแผ่นดินใหญ่มากนักนะครับ